ช่วยกันนะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติ
ไปงัดตู้หยอดเหรียญซักผ้านะครับ
ทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมได้เงินไปเกือบหมื่น
เอาไปซื้อของกินกัน เนี่ยฮะคุณผู้ชมดูนะครับ
ที่มางัดตู้อยู่เนี่ย เด็กทั้งนั้น อืม
เด็กทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมครับแล้วทำหลายครั้งแล้วค่ะ
นี่คือร้านซักผ้าในจังหวัดขอนแก่น ผู้เสียหายจากหลายร้านเลยนะ
แจ้งความกับตำรวจสพพลเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐาน
เหตุการณ์แรกก่อนนะเกิดขึ้นที่ร้านซักผ้า
เลขที่สองสองหนึ่งหมู่ห้าพื้นที่โศกนกเต็นนะครับ
เมื่อสิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาคนร้ายบุกมางัดช่องเก็บเงิน
เครื่องซักผ้าสี่เครื่องได้เงินไปตั้งห้าพันอะ
ต่อมาสิบเจ็ดกรกฎาคมคนร้ายกลุ่มเดิมมาลักทรัพย์ถอดเอาถาดใส่เงินในเครื่องซักผ้า
ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรห้าเครื่องแล้วอีกครั้งหนึ่ง
สิบเก้ากรกฎาคมกลุ่มเดิมอีกนั่นแหละก่อเหตุที่ร้านวอชเวย์ โอ้ตระเวนเลยนะคะเนี่ย
อืม เนี่ยค่ะตะบนเมืองพลฮะผู้เสียหายเอาหลักฐานไปแจ้งความครับ
ก็ไปดูกล้องวงจรปิดแล้วตำรวจบอกโอ๊ยนี่เป็นเยาวชนในพื้นที่นะครับ
ก็เลยไปตามตัวพบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขี่เข้าไปในชุมชนเก่างิ้ว เจอทั้งสี่คนเลยแล้วรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ
ตำรวจนำเด็กอายุ สิบสาม สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบสาม อีกคนนึง
ไปสอบสวนมีนักกฎหมายอยู่ด้วยมีสหวิชาชีพด้วย
เด็กทั้งหมดยอมรับว่ารู้จักกันแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีเงิน
อยากจะเอาเงินไปซื้อของกินในร้านสะดวกซื้อไปซื้อในห้าง
ก็เลยไปขโมยขโมยเงินในเครื่องซักผ้า
คิดว่าแบบนี้ง่ายที่สุดแล้วเจ้าของร้านไม่ได้ล็อกกุญแจร้านด้วยนะครับ
นี่แหละครับก็ได้เงินมาเอาไปแบ่งกันไปซื้อของกินกันนะครับ
จากการสืบสวนเด็กก็ยังไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมนะฮะ
แต่ว่าเรียนหนังสือบ้างไม่เรียนหนังสือบ้าง
หลังการสอบสวนนะครับทำความเข้าใจกับผู้ปกครองของเด็กกลุ่มนี้แล้ว
และพนักงานสอบสวนก็นำเด็กทั้งหมดส่งสถานพินิจและคุ้มครองเด็ก
และเยาวชนจังหวัดขอนแก่นดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ต้องปรับใหม่นะฮะมีรอยเปื้อนกับเด็กทำให้ขาวนะครับ